ถือว่ายังคงเป็นคำถามนะคะถึงแม้ว่าเมื่อวานจะมีการแถลงข่าวไปแล้วล่ะ
ว่าน้องนิชาเป็นแพ้ในคดีนี้จริง

ที่ต้องรับผิดชอบกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับการ
น้องเขาลืมบัตรบัตรหายแล้วน้องต้องติดคุก

จะทำยังไงกับธนาคารจะฟ้องร้องไหม
น้องนิชาบอกว่าขอคุยกับทนายความก่อน
เพราะว่าหนูไม่ค่อยจะมีความรู้เรื่องทางกฎหมาย
ส่วนเรื่องของการสอบสวนบกพร่องหรือเปล่า

กับคุณสุภาพคลี่ขจายอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมิ้นครับคุณบุ๊คครับ
เรื่อง ของคุณนิชา เชิญครับ
ถึงแม้จะจบลงด้วยความเรียบร้อย
แต่ว่าวันนี้เธอต้องไปรายงานตัวที่สพบ้านตากอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ จากนั้นก็ถึงจะนำเข้าไปสู่การถอนคดี
เรื่องของคุณนิชาจบ
แต่ความรู้สึกของประชาชนที่ได้ติดตามข่าวนี้มาในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ผมคิดว่ายังอยู่ในความรู้สึกและมันไม่จบ
มันยังมีคำถามมีข้อติดใจ

ธนาคารที่รับเปิดบัญชีด้วยความหละหลวม
อันนี้ก็รู้กันอยู่ว่าหละหลวมยังไง
มีคนคาดหน้าคาดตา อ้างว่าไม่สบายไปเปิด
ก็ไม่พยายามจะจะดูว่าเหมือนกับบัตรประจำตัวประชาชนไหม
วิธีการตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชน
ว่าเป็นของเจ้าตัวหรือเปล่ามีวิธีตั้งเยอะแยะแต่ไม่ทำ
แล้วก็ลวกหละหลวม
แล้วก็นำไปสู่เรื่องราวที่เป็นปัญหา
ถ้าธนาคารไม่หละหลวม

ฉะนั้น กระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทย

ใครไม่ทำธนาคารไหนไม่ทำก็จะถูกลงโทษ
จะถูกปรับปรับแพงด้วย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการล้อมคอก
แต่ว่าขอให้ล้อมอย่างยืนยาว
บ้านเราเนี่ยเวลามีเรื่องขึ้นมาใหม่
สั่งการลงไปทีนึงก็จะดีอยู่สักพักหนึ่ง
อกนั้นก็เดี๋ยวกลับไปอย่างเดิมอีก
แล้วธนาคารสาขาในห้างเนี่ย
มาตรฐานกับธนาคารสาขาที่อยู่ต่างหากออกไปเนี่ย
เรียกว่าสแตนาโลนเนี่ยทำไมมันถึงต่างกันอย่างนี้ล่ะ
อันนี้ก็ต้องมีคำตอบด้วย ว่า แล้วแล้วจะทำยังไง
คำถามต่อมาก็คือว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย
ธนาคารจะรับผิดชอบอะไรบ้าง

คุณนิชาจะฟ้องหรือไม่ฟ้องก็เรื่องของเธอเถอะ
แต่ว่าการแสดงความรับผิดชอบเนี่ยมันควรจะมี
ไม่งั้นคนก็นินทาอยู่อย่างที่ว่านั่นแหละ
ธนาคารหวังจะได้เงินฝากมาก
เปิดบัญชีใครมาเปิดบัญชีก็ง่ายไปหมด
ได้เงินฝากมากก็เอาไปปล่อยกู้ดอกเบี้ยแพง
แล้วก็สร้างความร่ำรวยมั่งคั่งให้วงการธนาคาร
แต่ละปีเนี่ยแต่ละแห่งได้กำไรหมื่นกว่าล้านทั้งนั้น
หมื่นกว่าล้านมาจากไหนก็ดอกเบี้ยของคนที่ไปกู้ไงครับ
เลือดและน้ำตาของคนที่ไปกู้นั่นแหละ
คือความร่ำรวยของธนาคาร
แล้วก็มาเกิดกรณีหละหลวมบกพร่อง
คิดแต่ว่าจะให้เขาเปิดเงินฝากกันเยอะ
ใครมาเปิดก็ไม่ต้องไปดูอะไรมาก
ดูไปดูมากเดี๋ยวเขาไปเปิดสาขาอื่น
ซักไปถามมากไปตรวจสอบมาก
เดี๋ยวเขาไปเปิดสาขาอื่นสาขาเราก็อด
อ้าวถ้าเล่นกันอย่างนี้มันก็เกิดกรณีนี้ไงครับ
ฉะนั้นความมั่งคั่งของคนไม่กี่ตระกูลเนี่ย
มันต้องแลกกับความรับผิดชอบด้วย
ไม่ใช่คุณไม่รับผิดชอบอะไรเลย

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณนิชาเนี่ย
มันเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่า
คนบริสุทธิ์แท้เนี่ยนะ
ก็มีโอกาสเข้าไปอยู่ในห้องขังได้ง่ายมากเลยนะ
โดยวิธีการทำงานของตำรวจที่เป็นอยู่

มีคนไปแจ้งพบหลักฐานอะไรขึ้นมา

มาอาจจะเป็นเพราะเขาไม่รู้

ตำรวจบอกทำอะไรไม่ได้
เมื่อทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการเป็นผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาจะลอยนวลอยู่ข้างนอกได้ยังไง

ก็คุมตัวไว้ชั้นโรงพักก่อน
อยู่ในห้องขังโรงพักก่อน

ตำรวจคัดค้านการประกันตัว

คุณก็ต้องอยู่ในห้องขัง
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนตามกฎหมาย

คนบริสุทธิ์เนี่ยมีโอกาสมากเลยนะ
ที่จะไปอยู่ในห้องขังเนี่ย
แล้วกว่าจะรู้ว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์
ใช้ระยะเวลาพอสมควร

มีงานมีการทำเป็นคนฉลาด
นี่เรื่องนี้ถ้าเกิดกับชาวบ้านตาดำในต่างจังหวัด
นะครับ แล้วไม่มีใครเอามาเป็นข่าว แล้วไม่รู้จะไปร้อง
เรียนกับใครที่ไหนไม่มาออกรายการคุณจอมขวัญไม่มา
ร้องกับคุณชูวิทย์ ไม่มาออกรายการแบบนี้ ผมรับรองได้
ว่าเรื่องเงียบแล้วเธอก็ต้องอยู่ในห้องขังแล้วก็
ประกันตัวถึงสารให้ประกันตัวได้ก็ต้องไปสู้กันใน
ชั้นศาลกว่าจะรู้ว่านิชาไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของบัญชี
จริงไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งพวกนี้เลยไม่รู้ใช้
เวลาเท่าไหร่ ผมรับรองได้เลยเรื่องนี้ถ้าเป็น
คนบ้านนอกเป็นคนที่ไม่มีไม่มีสถานะทางสังคมนะ
เรียบร้อยครับคำถามจึงมีว่าทำอย่างไรถึงจะมีขั้น
ตอนว่าก่อนจะออกหมายเรียก ตำรวจเจ้าของคดีที่ได้
รับแจ้งเนี่ยต้องมั่นใจในพยานหลักฐาน ไม่ใช่ออกโดยหลักฐานคลุมเครือออกโดยขาดความรอบคอบ
อันนี้เป็นประเด็นใหญ่ ผมได้คุยกับพันตำรวจเอกวิรุธสวัสดิบุตร
ซึ่งในอดีตเนี่ยท่านเคยเดินหน้าเรื่องนี้
เคยเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนเคยเป็นตำรวจ แต่ว่าไม่ได้เข้าข้างตำรวจ

ถ้ากระบวนการหละหลวมอยู่อย่างนี้ รับรองได้ว่ายังจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ทวนคืออะไรทบทวนคือในขั้นตอน
กว่าจะออกหมายเรียกเนี่ย ต้องมีความมั่นใจในพยานหลักฐาน
ในระดับหนึ่งว่าคนนี้มีความผิด คนนี้เกี่ยวข้อง
เมื่อออกหมายเรียกมาแล้วเขามาแล้ว
ก็จะต้องฟังพยานหลักฐานอย่างรอบข้างแสวงหาข้อมูลข้อเท็จจริง
จนกระทั่งมั่นใจแล้วนั่นแหละถึงออกหมายจับ
แต่ถ้าไม่มั่นใจยังหละหลวมยังคลุมเคลือ
เขาอธิบายเหตุผลมามีพยานหลักฐานมาลบล้างหักล้างได้
ก็จบไม่ต้องส่งไปสู่หมายจับ
ทำกันอยู่ตามลำพังเนี่ย ความหละหลวมมันเกิดง่าย
พันตำรวจเอกวิรุธจึงบอกกับผมว่า ไหนๆก็จะปฏิรูปตำรวจ
ไหนก็จะมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบ
แล้วไหนก็จะเจาะลงไปปฏิรูปเรื่องพนักงานสอบสวนเรื่องการสอบสวน
เอาอย่างนี้ดีไหม ในชั้นที่ก่อนจะออกหมายเรียกหรือออกหมายจับเนี่ย
ต้องให้อายการเข้ามาช่วยกลั่นกรองมาดูพยานหลักฐาน
มาช่วยกันแสวงหาข้อมูลด้วย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะมีความรอบคอบ
ตำรวจจะออกหมายเรียกใครจะกล่าวหาใครจะออกหมายจับใคร
จะต้องมีความรอบครอบเพราะอายการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ข้อเสนอนี้ตำรวจอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันต้องไปถึงอายการ
ต้องลุงรังซับซ้อนมากมาย แต่ว่า ถ้าทำตามอำเภอใจของตำรวจ
มันจะมีหลักประกันอะไรไหมครับในอนาคตว่าเรื่องแบบคุณนิชา
จะไม่เกิดขึ้น มีหลักประกันอะไรไหมครับ
ว่าคนบริสุทธิ์อยู่ดีเนี่ยต้องไปนอนในห้องขัง
แล้วกว่าจะมีหลักฐานมาพิสูจน์ว่าไม่ผิด
ไม่ใช่ตัวการกระทำความผิดไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
เป็นผู้บริสุทธิ์ กว่าจะพิสูจน์ถึงขั้นนั้นได้เนี่ย
ต้องไปนอนในห้องขังแล้วแล้วมันยังไงล่ะครับ
คนบริสุทธิ์ดีเนี่ยต้องไปนอนในห้องขังฟรีหนึ่งคืนสองคืน
มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นน่ะ
ฉะนั้นเรื่องของคุณนิชาจบแล้ว
แต่ว่าสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นเรื่องของคุณนิชาจะไม่เสียเปล่า
มันจะมีสิ่งที่ตามมาสองเรื่องหนึ่งธนาคารแห่งประเทศไทย
สมาคมธนาคารไทย จะต้องตระหนักในเรื่อง
หลักฐานในการเปิดบัญชีจากนี้ไป
กระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยต้อง
กฎเกณฑ์ให้เข้มแล้วให้เข้มอย่างต่อเนื่อง
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า
คุณนิชาไปอยู่ในห้องขังคืนสองคืนไม่เสียเปล่า
เพราะการอยู่ห้องขังของนิชาคืนสองคืน
นำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงในการจัดระบบธนาคารใหม่

เรื่องของพนักงานสอบสวน

ถ้าจากนี้ไปเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง
เพราะหยิบเอาเรื่องคุณนิชามาเป็นสาเหตุ
แล้วทำให้พนักงานสอบสวนมีความรอบครอบมากขึ้น
ในการแสวงหาข้อมูลหลักฐาน
กระบวนการขั้นตอนในการออกหมายเรียก
จะต้องมีความชัดเจนถึงมือเขาแน่นะ
ไม่ใช่ส่งไปอีกบ้านหนึ่งบ้านนี้เขาก็ไม่อยู่แล้ว
เขาไม่รู้เรื่องแล้วเขาก็ต้องมีหมายจับ
กระบวนการเหล่านี้ต้องทบทวนใหม่
ตำรวจอาจจะบอกว่ายุ่งยาก
ตำรวจอาจจะบอกว่ายุ่งยากไม่สะดวกต้องยอมครับ
แต่ถ้าสะดวกไม่ยุ่งยากแล้วเอาผู้บริสุทธิ์ไปขังอยู่ในคุกฟรี
สังคมไม่ควรจะยอมแล้วล่ะครับ
เพราะเอิญว่าวันนี้ระบบสื่อสารไม่ค่อยสะดวก
ผมเนี่ยจะตั้งใจสัมภาษณ์พันตรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร
ซึ่งท่านมีความชำนาญในเรื่องพวกนี้และมีข้อเสนอแนะดีเยอะ

เพราะว่ามันยังมีรายละเอียดว่า กระบวนการสอบสวนที่จะต้องไปให้อายการเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย
มันจะต้องเริ่มต้นยังไงทำกันยังไง
จะต้องออกเป็นกฎหมายเป็นกฎระเบียบไหม
พูดกันอย่างนี้เนี่ยถ้าตำรวจไม่ขานรับแล้วจะทำยังไง

เพียงแต่ในชั้นต้นจะบอกว่านิชาอยู่ในห้องขังสองคืน
ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้จะมอบดอกไม้
ผมไม่รู้ใครมอบใครแล้วใครจัดอะไรกันยังมา

แต่ว่าความเสียหายของนิชาต้องไม่ศูนย์เปล่า

วันนี้ก็เอาแค่นี้นะฮะคุณบุ๊คครับคุณมิ้นครับ ค่ะ

ก็จริงอย่างที่บอกนะคะว่าคือเรื่องแบบนี้มันไม่ควรเกิดแล้ว
ถ้าเกิดแล้วมันต้องมีการป้องกันมีการรับผิดชอบกันออกมา
เพราะว่านี่มันคือชีวิตคนคนหนึ่งที่เขาจะต้องถูกเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อม
ที่เขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยู่ในนั้นก็ได้
มันเหมือนมีชนักติดหลัง ถ้าในคิดในสภาพของคุณนิชานะครับ
ก็ต้องรอฟังเพราะว่าอย่างที่คุณสุภาพบอกว่า
ถ้าได้คุยกับพันธบรวจเอกวิรุษสริสวัสดิบุตรนะฮะ
ก็ฉายาคือเป็นบุรุษเหล็กในการปฏิรูปตำรวจไทย
น่าจะมันขึ้นกว่านี้รอฟังรอดูกันนะครับ